ส่วนอันนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องมาดูภารกิจที่โอ้โหก็ลุ้นเหมือนกันค่ะ
ท่อระบายน้ำแล้วอยู่ข้างใต้

ภารกิจนี้โอ้โหติดอยู่ข้างใต้นี่สี่ชั่วโมง
ดิฉันพูดไว้ติดติดติด ใครติดลองดูหน่อยค่ะ อ่าฮะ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
ก็ยังปิดอยู่นะฮะ ชื่ออะไร นี่นี่ลูกศรชี้เห็นไหม ชี้ชื่อไว้ชื่อว่านายโจนาธานถูกต้องค่ะแล้วเขาเป็นเอ่อเป็นชาวต่างชาติตกลงไปตรงนี้น่ะเจ้าหน้าที่พอได้รับแจ้งนะมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาเนี่ยก็ต้องใช้อุปกรณ์ค่ะมาพยายามที่จะเปิดฝาท่อเหล็กตะแกรงตรงนี้นะแล้วก็เอาตัวนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันเหรอฮะ เนี่ยขึ้นมาแล้วท่อตรงนั้นมันลึกสักสามเมตร
ได้จังหวะนี้ที่เอาสายมาคล้องอะคุณแล้วก็แบบดึงดึงออกแรงดึงขึ้นมาเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ปากซอยแปดเทพประสิทธิ์ที่บังละมุงชนบุรีค่ะ
ขึ้นมาได้แล้วนะฮะ เออแล้วเอาตัวขึ้นมา โอ้สภาพ
ตอนแรกดิฉันก็เห็นว่าเอ๊ะ หรือว่ามันเป็นรอยสักเต็มหัวเต็มตัว ไป ครับเออ
ใช่อ๋อเขาเปื้อนโครนข้างในคือรอยสักมี
แต่แต่ว่าไอ้ที่เปื้อนที่หน้าดูสิเห็นไหม เห็นไหม โอ้นี่ไง
แขนซ้ายมีรอยสักก็จริงแต่แขนขวากับหัวเมื่อกี้นี่คือเป็นโครนทั้งนั้น
เจ้าหน้าที่ต้องเอาน้ำมาฉีดล้างเลยค่ะเนี่ยทีนี้ท่าทางเขาเนี่ยก็ดูอิดโรยนะ ครับ
พอเอาขึ้นมาได้แล้วเนี่ยก็คุยก็ถามเขาเขาชื่อโจนาธาน ไอโอเน่ไวมาโอนาค่ะ
อายุสามสิบหกปีนี่มาเมืองไทยเนี่ยเมื่อวันที่สิบสองนะมากับแฟนสาว
แล้วก็มาพักอยู่ที่คอนโดห่างจากตรงนี้ประมาณสักสองกิโลได้ค่ะ
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ยูยูไปตกท่อได้ยังไงยู
อยากรู้เหมือนกันเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขากำลังเดินจะกลับคอนโด ครับ
แล้วพลาดตกลงไปในท่อระบายน้ำเฮ้ยแต่เมื่อกี้มันก็มีฝาปิดนะ
เขาบอกแบบนี้เขาตกท่อไหนอะเขาจำไม่ได้แต่ไอ้ท่อที่เขาตกอะ
ฝาปิดไม่มี ทีนี้พอมันร่วงลงไปแล้วร่วงลงไปแล้วปีนขึ้นมา
ทำไงปีนขึ้นมาไม่ได้ด้วยตะโกน help me please ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครได้ยิน
ใช่แล้วเขาทำยังไงเขาก็แบบเฮ้ยทำยังไงดีตะโกนเท่าไหร่
ไม่มีคนได้ยินแล้วเขาก็เดินไปตามท่อเรื่อยอะครับ
ผ่านไปประมาณเกือบสี่ชั่วโมงอะค่ะตะโกนอีกตะโกนอีกรอบนี้มีพลเมืองดีอะ
เสียงตะโกนมาจากท่อนี่ได้ยินพอดีแล้วพลเมืองดีแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
คุณเล่าไม่ผิดใช่ไหมเขามุดไปตามท่อต่างเนี่ยนะฮะ ใช่
โผล่อีกจุดนึง แล้วเขาถึงจำไม่ได้ไงว่าเขาตกลงมาจากจุดไหน
แต่ไอ้จุดที่เห็นเมื่อกี้ฝาตะแกงท่อมันปิดอยู่สนิท อยู่
แต่มีพลเมืองดีได้ยินตรงนั้นพอดี ใช่
เอ้าคุณเขาก็ตัวใหญ่มาเริ่มเทิมนะ ใหญ่มากเหมือนกันเนอะ ใหญ่มาก ฟังข่าว เออ
ฟังข่าวนี้บางคนก็อาจจะขมวดคิ้วเล็กน้อยตกลงไปยังไงนะ
เดินไปตามท่อยังไงนะถามพลเมืองดีแล้วกันค่ะ
พี่รอปภรอปภเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์มาจะมาซื้อของพอดี
นี่คนนี้ รอปภคนนี้ตอนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดนะ
แล้วได้ยินเสียงได้ยินเสียงเหมือนแบบเหมือนกับคนร้องเขาก็มองหา
เฮ้ยไม่เห็นมีใครเลยแล้วสักพักนึงได้ยินเสียงอีก
เดินกลับมาดูแล้วก้มดูที่ท่อระบายน้ำเอ้าอยู่ตรงนี้มีคนอยู่จริงด้วย
เสียงที่ต่างชาติร้องมาแค่โอ้โอ้อย่างนี้นะ
เหมือนกับจะพยายามเรียกให้ได้ยินล่ะค่ะลองฟังรอปภหน่อยนะคะ
ที่ร้านค้าครับแล้วพอดีผมขับมาบริเวณนี้พอดีก็เลยได้ยินเสียงฝรั่งร้องโอ้โอ้โอ้ดังๆครับ
แล้วก็ผมก็พยายามมองดูว่าไม่เห็นมีคนก็เลยเดินกลับมาตรงนี้เห็นท่อก็เลยมองดูที่ท่อก็เลยเห็นว่ามีคนครับ
ก็เลยเรียกทุกคนมาคอยช่วยช่วยเหลือครับ
ตอนที่เห็นนี่ตกใจ ตกใจครับพี่
ก็เฮ้ยมีคนไปอยู่ในนั้นได้ไงอะผมก็ตกใจเอาเฮ้ยทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันก็เลยเรียกทุกคนมาคอยช่วยกันครับ
ถามนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคุณบุ๊กเกิดร่วงลงไป แล้วคุณจะทำไง คุณจะมุดไปตามท่อเรื่อยๆเผื่อมี

ตื้นกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ลึกมากแล้วขึ้นมาได้เหรอ?
เออผมก็อาจจะยังอยู่จุดเดิมนะ

นให้สุดเสียงที่สุดนะ
หลายคนดูข่าวนี้ก็เลยงงอยู่
ใช่ตำรวจพาตัวขึ้นมาใช่ไหมล้างเนื้อล้างตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ดูซิมีแผลอะไรหรือเปล่าก็ไม่ได้มีบาดแผลอะไรนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจพวกพาสปอร์ตหนังสือเดินทางต่างนะคะ
เพราะว่าตอนถามเขาเขาก็ยังพูดแบบวกไปวนมาอยู่
แต่สิ่งที่ได้ข้อมูลมาอันนี้พาสปอร์ตของเขานะ
เขาบอกว่าสิ่งที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยคือเขาเป็นหัวหน้านักกีฬา
แล้วเขามาจากกัมพูชา เออทีนี้เดี๋ยวตำรวจต้องนัดมา ครับ
มาสอบอีกครั้งหนึ่งด้วยนะรวมถึงต้องถามแฟนสาวของเขาด้วยไง
ใช่ นะฮะแต่ว่าสาเหตุมันยังแบบปะแล่มปะแล่มอยู่อะ
มันแปลก มันยังงงอยู่นะฮะแต่ช่วยมาได้
เขาก็คงบอกว่าโอ้ประสบการณ์มาตกท่อเมืองไทยนะฮะ
ไม่ต้องได้ประสบการณ์แบบนี้ก็ได้เนาะ ไม่แต่ว่า
ถ้าเกิดว่าเขาตกท่อจริงนะเจ้าหน้าที่ต้องไปตามดูนะ
ท่อตรงไหนที่มันเปิดเอาไว้แบบนั้นเพราะมันอาจจะมีคนตกลงไปได้อีกนะคะ